ที่มันอยู่แถวนั้นควายหมาแมวไก่

แต่แต่ไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่า
คงไม่ตั้งใจหรอกเพราะว่าทิ้งป้ายทะเบียนเอาไว้

นะฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะครับ
ที่นายพานุวัฒน์ตุเกตนะครับ
อายุสามสิบห้าปีนะฮะ
ระบุข้อความว่ามีใจความบอกว่า
ป้ายทะเบียนตามภาพน่ะ

ควายงามเมืองเลยนะครับ

ตีสี่ได้มั้งตีสี่เนี่ยนะครับ

รถชนกำแพงปูนแล้วก็รั้วบ้านดังสนั่นเลย
แล้วก็เห็นผู้ชายในรถหนึ่งคนวิ่งไปซ่อนที่พงหญ้า
มุ่งหน้าไปทางบ้านนาดินดำบ้านไร่ทาม

ดชดาพอพานห้าเจ็ดแปดกรุงเทพมหานคร

แล้วก็ไปดูที่กำแพงปูนแล้วก็ที่รั้วหน้าบ้านนะถูกชนนะ
เสียหายน่าจะสักต้องซ่อมสักหมื่นนึงอะ
พอชนเสร็จคนหนึ่งก็ไปหลบอยู่ป่าย่า

พอจังหวะผมวิ่งเข้าไปเอาโทรศัพท์
ครับ อันนี้ก็ถอยพอดี ไอ้คนอยู่นั้นก็ วิ่งขึ้นรถมา

ไม่เห็นเนาะ ครับมันมันสลัวสลัว
พี่พานุวัฒน์เนี่ยบอกอีกนะครับ

ตอนที่ชนกำแพงแล้วก็รั้วบ้านเสียงดังเนี่ย
คือควายที่เลี้ยงไว้เนี่ยคือมันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตกใจทั้งคอก
หมาแมวไก่วิ่งหนีตะเลิศเปิดเปลืองกันหมด
เพราะดีนะสัตว์ที่เลี้ยงไว้มันไม่ตกใจจนตาย
เพราะมันมีสัตว์บางประเภทนะพอมันตกใจมันตาย
ค่าเสียหายก็ไม่มากหรอกเคลียร์กันได้คนไทยด้วยกัน
แล้วก็มาเอาป้ายทะเบียนคืนไปด้วยครับ คืนห้าเจ็ด